ส่วนผู้ที่ติดเชื้อวันนี้เนี่ยนะคะที่เป็นบุคคลที่เราเราท่านท่านรู้จักกันนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือพระมหาสมปองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและอีกหนึ่งท่านก็เป็นพระเอกช่องเจ็ดนะคะ
ชื่อว่าคุณโหนธนากรค่ะ นี่ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ครับ
บอกว่าท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณหนุ่มกัญชัยได้นิมนต์ท่านมาออกรายการนะคะ
แล้วก็มีมาตรการคัดกรองบุคคลก่อนที่จะเข้าอาคาร
ปรากฏว่าผลตรวจเบื้องต้นพบว่าทีมงานและคนขับรถของพระมหาสมปองติดโควิด สิบเก้า
ทำให้พระมหาสมปองก็ถือว่าเสี่ยงด้วยแล้วก็ยกเลิกการอัดเทปรายการนั้นไปนะคะ
จากนั้นเนี่ยพระมหาสมปองได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วผลก็ออกมาในวันนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพบว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ
โดยพระมหาสมปองนั้นฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มแล้วค่ะ อาตมาจะขึ้นไปอัดรายการของกระแสที่ช่องสามแล้ว
ก็มีการสวอปที่พี่หนุ่มมีมาตรการ ซึ่งอาตมาก็ขีดเดียวก็คือไม่ติด แต่ทีมงานน่ะติด พอพอรู้อย่างนี้ปุ๊บทีมงานเขาก็รีบมาแยกตัวอาตมาทุกคนก็นั่งห่างเลยว่า
ทีมงานท่านติดสองคนนะท่านมีความเสี่ยงสูงท่านต้องกลับเลย
ก็หน้าตาง้อยๆกลับมาอะไรเงี้ยใช่ฮะเป็นเป็นการรู้ผลวันนั้นเลยฮะ
ที่พี่หนุ่มกรรชัยเขาทำซึ่งซึ่งบางทีก็อาจจะมีถอดแมสถ่ายรูปบ้าง
ก็บางถอดแมสในการฉันข้าวฉันน้ำแล้วก็
ค่ะจากการที่พอมีข่าวว่าท่านติดโควิดแพร่ออกไป
พระมหาภัยวันก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ถวายกำลังใจให้พระอาจารย์สมปองด้วยบอกให้ท่านหายเร็วนะคะ
ส่วนอีกรายค่ะก็คือพระเอกวิกหมอชิดค่ะคุณโหนธนากรค่ะ
วันนี้ได้โพสต์แจ้งข่าวบอกว่าไปตรวจหาเชื้อ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เลยรีบแจ้งให้ทราบนะคะแล้วก็แจงไทม์ไลน์ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน
ถึงสิบสองกรกฎาคมซึ่งคุณโหนเนี่ยคาดว่าน่าจะติดเชื้อ
จากหลานอายุสองขวบที่ตามคุณตาคุณยายไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
และคนใกล้ชิดตอนนี้ก็กักตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
กำลังไล่ทยอยทยอยกันตรวจโควิด
ส่วนเพื่อนนักแสดงที่ได้เจอกับคุณโหนในช่วงเวลานั้นก็กักตัวด้วยเช่นกันค่ะ
และล่าสุดนะคะมีรายงานแจ้งว่าสถานทูตไทยในย่างกุ้งค่ะ
พบว่าคนขับรถของสถานทูตป่วยโควิดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องปิดสถานทูต
และเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ต้องทำงานผ่านทางออนไลน์นะคะ
พนักงานขับรถของสถานทูตติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ปิดอาคารที่ทำการตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม
ถึงศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ
การออกหนังสือรับรองเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านระบบออนไลน์

ส่วนการติดต่อกับฝ่ายกงศูนย์ก็ติดต่อได้ทางโทรศัพท์และอีเมลของสถานทูตค่ะ